จะพาคุณผู้ชมมาย้อนรอยอาหารขนมอร่อยแบบโบราณหาทานได้ยาก
จังหวัดสตูนเนี่ยนะมีขนมโบราณหาทานยาก
ที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันเยอะมาก

วันนี้จะนำเสนออีกหนึ่งเมนูมีชื่อว่าถั่วแกะโบราณค่ะ
ถั่วแกะโบราณหน้าตาแบบนี้ค่ะ
คล้ายเกี้ยวซ่าไหม ผสมกันกับกะหรี่ปั๊บนิดนึง
คล้ายประมาณนั้นนะคะเป็นขนมโบราณของชาวจังหวัดสตูนค่ะ
คือขนาดในอดีตเนี่ยยังไม่ได้หากินได้บ่อยเลย
ปัจจุบันยิ่งหาทานได้ยากมากกว่าเดิมอีกนะคะ
จนชาวบ้านที่นี่ก็เลยต้องมีการรื้อฟื้นการทำขนมชนิดนี้ขึ้นมา
เพื่อสารต่อความอร่อยแล้วก็สืบทอดให้ลูกหลานได้ทานกันไม่ให้สูญหายไปนะ
โดยมีนางสะออสลีมันนะคะชาวบ้านทุ่งคนนี้แหละ
เขารื้อฟื้นสูตรที่สืบทอดมาจากคุณแม่อีกทีนึง
ซึ่งบอกเลยว่าสูตรเนี่ยเป๊ะมากตามแบบฉบับโบราณไม่เปลี่ยนแปลงเลย
วันนี้มาบอกสูตรให้เราอย่างไม่มีห่วงเลยนะคะ
ก็คือเริ่มจากจะใช้แป้งข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็โม่จากนั้นก็ซับน้ำจนเหลือแต่แป้ง
นำมานวดกับเกลืออีกทีค่ะน้ำเกลือนะส่วนไส้ขนมใช้ไส้มะพร้าวน้ำหอมที่ค่อนข้างอ่อนหน่อย
กวนกับน้ำตาลแดงให้เหนียวเลยไส้จะมีความนุ่มเคี้ยวกรุบหวานไม่มากนักนะคะ
นำแป้งมาห่อทับไส้แล้วก็พับเป็นลักษณะคล้ายขนมถั่วแปบ จากนั้นก็นำไปทอดในไฟปานกลาง
ลับก็คืออยู่ที่การทอดนี่แหละคุณผู้ชมถ้าทอดไม่เป็นไส้แตกค่ะ ไม่อร่อย

ทำส่งตามร้านน้ำชากาแฟในตำบลฉลุงด้วยนะคะ ขายชิ้นละแค่สามบาทเท่านั้นเองคุณ อร่อยหาทานยากแถมราคาถูกด้วยใครครับ

บอกต่อกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมสืบทอดสูตรกัน
ล่ะสิ นั่นน่ะสิ เอางี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว ผมก็ว่าอย่างนั้น ถ้ามีโอกาสไป

ไหนก็ไปถึงที่แล้วเดี๋ยวมีโอกาสต้องไปกัน